ตอนนี้กลุ่มจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ
ตอนนี้ก็เดินหน้าในการร่วมบำเพ็ญกิจกรรม

มาบอกต่อคุณผู้ชมตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
ภายในแปลงนาข้าวบ้านหลักหินตำบลบักดองอำเภอขุนหานจังหวัดศรีสเกต
เดี๋ยวคุณจะได้เห็นถึงความคึกคักนะครับ
ที่มีกลุ่มจิตอาสานี่โอ้โหก่อนจะคึกคักเข้มแข็งเลยนะคุณ ครับ
มีความเข้มแข็งมุ่งมั่นและตั้งใจมากนะครับ
เพราะว่านี่แหละฮะพี่เหล่านี้คือกลุ่มจิตอาสา
เราทำความดีด้วยหัวใจกว่า สองพัน คนครับเข้าร่วมดำนา
โดยมีนายธวัฒน์สุรบาลผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสเกต
เป็นประธานเปิดโครงการลงแขกดำนาเฉลิมพระเกียรติ
เด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบดูแต่ละคนสิคุณ
โอ้โหแข็งขันมากเลยนะครับ
โดยการลงแขกดำนาเป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญา
และวิถีชีวิตของชาวนานะครับที่จะผลัดเปลี่ยน
ช่วยเหลือเกื้อกูลกันลดต้นทุนการทำนา
และพื้นที่ตำบลบักดองก็เป็นตำบลเป้าหมาย
ในการดำเนินโครงการประชารัฐ

และประชาชนผู้มีรายได้น้อย
แต่ก่อนเขามาร่วมลงแขกดำนากันแบบนี้
เพื่อสร้างความรักความสามัคคีของคนในชุมชนนะครับ

คุณผู้ชมครับไปดูที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจ
พอเพียงต้นแบบตามรอยเท้าพ่อ

ที่ว่าการอำเภอท่าแพรจังหวัดสตูนนะครับ

จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจกว่า สองร้อย คน
นำโดยนายอำเภอท่าแพร
ก็คือในอำเภอวิทยาศักดิ์จำเรินนุสิตนะครับ
นี่จับไม้กงไม้กวาดมาช่วยกันนะฮะ
ในการกวาดใบไม้กวาดขยะ
เก็บขยะทำความสะอาดรอบฝ่ายน้ำล้น
ปรับปรุงแปลงผักสวนครัว
ทำความสะอาดกระชังเลี้ยงปลา
แล้วก็ตัดย่องตัดย่าบริเวณแปลงปาล์มน้ำมัน

เพื่อชาวบ้านใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ต่อไปในอนาคตนั่นเองนะครับ
ร่วมแรงแข็งขันคนละไม้คนละมือจริงนะฮะ

กลุ่มจิตอาสากว่า หนึ่งพัน คนก็ช่วยกันทำความสะอาดแม่น้ำระยอง
ตามโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ
เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ หกสิบหก พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม
โดยจิตอาสาก็ได้ร่วมกันกำจัดผักตบชาวา
แล้วก็วัชพืชและขยะมูลฝอยในแม่น้ำระยอง
ก็รวมระยะทางกว่า สอง กิโลเมตรครับ

เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสีย
ทั้งยังเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่สาธารณะ
ริมฝั่งแม่น้ำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยและสวยงาม

กิจกรรมทำความดีก็ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
กลุ่มจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจกว่า ห้าร้อย คน
รวมตัวกันที่วัดเทพนิมิตรตำบลป่าแดด
เข้าร่วมกิจกรรมทำความสะอาดคลองแม่ข่า

เพื่อจะห่วงฟื้นฟูคลองแม่ขานะครับ
ซึ่งเป็นลำน้ำสำคัญและเป็นแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร
โดยทุกคนต่างก็ร่วมกันนะฮะ

กำจัดผักตบชาวาเศษวัชพืชและขยะ
เริ่มตั้งแต่ถนนวงแหวนรอบกลางไป
จนถึงประตูระบายน้ำลงสู่แม่น้ำปิง
รวมระยะทางที่เขาทำงานกันนะคุณ
เมตรนะครับหรือว่ากิโลกว่าเนี่ยนะ
กิจกรรมครั้งนี้ยังเป็นการบำเพ็ญประโยชน์แก่บ้านเมือง
รวมถึงแสดงพลังความรักความสามัคคี
สืบสารพระราชปนิษฐานและเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ในการที่จะร่วมทำความดีด้วยหัวใจกันนะครับ